ขายเหล้าในวัดได้ไหม
มันก็ไม่สมควรอยู่แล้วแล้วมันไม่ได้นะคุณคิง
แต่ก็ยังมีคนทำยังมีคนขาย

อยากได้เหรอได้เปิดขวดรินใส่แก้วพลาสติกแล้วขายเป็นแก้วแก้วละร้อย

ก็คือขายแบบเนียนไม่ให้รู้ว่าขายเครื่องดื่มแต่ก็มีคนไปถ่ายคลิปมาเป็นหลักฐานแบบนี้ครับ

คือยังอุตส่าห์มีความพยายามคุณนึกภาพว่าถ้ามันขายทั้งขวดอะมันเห็นไง

ก็ก็ งั้นก็เทใส่ แก้วทำประหนึ่งเหมือนน้ำอัดลมอะ ถูกดำเนินคดี
แล้วก็มีสแกนจ่ายให้พร้อมเลย

คือถ้าขายเครื่องดื่มอย่างอื่นไม่แน่ใจว่าอาจจะได้กำไรน้อยกว่าหรืออย่างไร
แต่ประเด็นนี้ครับมีคนเขาไปเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันไม่เหมาะสม
เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นที่พูดถึงวิพากษ์วิจารณ์กันอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อวานนี้เจ้าอาวาสวัดสระกำแพงใหญ่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ

กรณีที่มีภาพปรากฏว่าวัดเนี่ยปล่อยปละให้มีการขายเหล้าเบียร์ในงานคอนเสิร์ต
ซึ่งจัดในวัดและเป็นสิ่งไม่สมควรและผิดกฎหมาย
วัดก็ชี้แจงบอกว่าแค่ให้ความอนุเคราะห์ใช้สถานที่
แต่วัดเองไม่ได้รับรู้เรื่องขายแอลกอฮอลขายเหล้าขายเบียร์นะ
ตำรวจก็มีการเปรียบเทียบปรับคนขายที่ฝ่าฝืนกฎไปแล้วสามรายด้วยกัน

ปรากฏงานปิดวิกชมคอนเสิร์ตหมอลำเก็บค่าเข้าขายบัตรคนละร้อยยี่
เกิดขึ้นอีกครับนี่อีกวัดหนึ่งอีกอำเภอหนึ่ง
วัดบ้านเสียวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเหมือนกันครับ
คนละอำเภอนะ มีการเอาเหล้าเบียร์ไปขายให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานมาดูหมอลำอะ ค่ะ
ปรากฏว่าคลิปหลักฐานจากคนที่เขาไปเที่ยวงานเนี่ยพบว่าบริเวณเวทีหมอลำจะมีร้านขายเครื่องดื่มเนี่ยสองร้าน ค่ะ
ปีกขวาหนึ่งร้านปีกซ้ายหนึ่งล้าน ฝั่งละร้านนะครับ
นอกจากขายน้ำเปล่าน้ำอัดลมแล้วก็ขายแอลกอฮอล์ด้วยแต่ใช้วิธีการแบบไม่ได้เอามาตั้งขาย จ้ะ
ถ้าอยากได้บอกเดี๋ยวเปิดแล้วเทรินใส่แก้วให้ ขายเป็นแก้วอ่า เอาเป็นแก้วแก้วไป
เบียร์หนึ่งขวดรินได้หนึ่งแก้วแก้วละร้อยบาท
แม้ว่าจะพยายามให้เนียนแล้ว ให้มันหลบสายตามากที่สุดแล้ว
ค่ะ แต่ก็ยุคนี้คนเป็นตาสับปะรดครับ ทุกคนมีโซเชียลด้วยนะคะ
แล้วก็สามารถถ่ายภาพบันทึกภาพเอาไว้ได้
ดังนั้นพอเกิดเหตุการณ์นี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยขออนุญาต
กราบนามัศกาลถามถ่ายเรื่องนี้พระครูไพโรธกิติยาพรครับ
เจ้าคณะอำเภอเบนจรักษ์และเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านเสียว
ท่านก็ชี้แจงบอกว่า คือกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทางวัดเจตนาคือต้องการจะปัจต้องการปัจจัยมาสมทบทุนสร้างศาลาไม้ทรงไทย
พอญาติโยมเขารู้ก็เลยอยากจะช่วยวัดหาเงินพูดง่าย
ก็เลยจัดการแสดงหมอลำแล้วก็ขายบัตรค่าเข้าคนละ๑๒๐
เพื่อจะเอาเงินมาสมทบทุนในการบุรณปฏิสังขรสิ่งปลูกสร้างภายในวัดนั่นแหละ
นี่คือเจตนาตั้งต้น ก็มีการขออนุญาตใช้สถานที่กับทางวัด
รายได้ส่วนหนึ่งก็จะสมทบทุนในการทำบุญใหญ่ในครั้งนี้ด้วย
แต่ทีนี้เนื่องจากว่าผู้จัดขาดทุนรายได้ไม่เป็นไปตามเป้า
อันนี้เขาก็เลยต้องการที่จะมาลงแรงลงขันกันหาเงินกัน
เรื่องที่ขายเหล้าขายเบียร์ขายแอลกอฮอล์นี้วัดเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ทางวัดชี้แจงแบบนี้นะครับฟังเจ้าอาวาสครับ
จำนวนจำนวนหนึ่งเอาจำนวนหนึ่งก็แล้วกันรู้สึกว่าเขาก็ขาดทุนนะ
เพราะว่าฝนก็ตก ฝนตกรอบรอบรอบงาน ฝนตก
คือวัดเนี่ยมันเป็นสถานที่ ที่โยมเขามาขอใช้บริการ
ใครมาอาตมาก็ให้ มาพักมา แสดงมาโน่นมานี่มาใช้สิ่งของเป็นวัด
ใครก็มาขอใช้บริการได้ ก็อำนวยความสะดวกให้เขา
ซึ่งเขาก็ทำตามความถูกต้อง

นี่ก็เป็นคำชี้แจงล่าสุดกับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับ